ข่าวแรกวันนี้พาคุณผู้ชมไปตื่นตื่นตื่นกันหน่อย

เขาบอกว่าแหมบนดอยเขาก็มีสิ่ง

การแข่งขันที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ
เป็นการแข่งขันล้อเลื่อนไม้ชนเผ่า
เราก็เรียกกันว่าโกคาร์ดมงค์แหละนะฮะจัดขึ้นเมื่อวาน
นี่ไงหน้าตามันก็คล้ายโกคาร์ทอยู่ คล้ายๆฟอร์มูล่าวันไหมล่ะ
เอออยู่บ้านแสงไซนะฮะตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพยาว
ก็จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ดีแล้วก็เป็นการสร้างความสนุกสนาน